เราตามความคืบหน้าเหตุสะพานข้ามทางแยกรัฐกระบังนะครับ
สะพานยกระดับรัฐกระบังเนี่ย พังถล่มลงมาเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวไปคุยกับทางกู้ภัยที่เข้าไปช่วยทางเหตุหน่อยนะครับ
พี่ยอดนะฮะจากทางร่วมกระตันยูนะครับสวัสดีครับพี่ยอดครับสวัสดีครับ
สดีค่ะ สวัสดีครับคุณภาคภูมิคุณเขมสอนและท่านผู้ชมไทยรัฐทีวีทุกท่านครับ
ครับพี่ยอดครับสถานการณ์ล่าสุดณขณะนี้พี่ช่วยบอกให้หน่อยว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ณขณะนี้ในที่เกิดเหตุเนี่ยฮะครับล่าสุดสถานการณ์ขณะนี้ในที่เกิดเหตุ
ตอนนี้นะครับก่อนหน้านี้ผมมาถึงที่เกิดเหตุตอนเริ่มพังใหม่เนี่ยชุนละมุนวุ่นวาย
เพราะว่าฝั่งที่ผมอยู่เนี่ยเป็นฝั่งทิศเหนือของโครงสร้างนะครับที่พังถล่มลงมา
เป็นลักษณะสะพานจะทำเป็นสะพานข้ามแยกผ่านหน้าโลตัสตั้งแต่โลตัส
ลาดกระบังผ่านปั๊มปตทแล้วก็ข้าม สอนอจระเข้ไปลงนู่นไปลงฝั่ง
ตรงท้ายสนามบินใช่ไหมครับ แต่ว่าจุดที่พังเนี่ยพังจากหน้า ครับ
จุดที่พังคือหน้าโลตัสราชกระบังนะครับตรงหน้าปั๊มปรท.
หน้าหมู่บ้านสัมมกร ตอนนี้โครงสร้างที่เป็นโครงสร้างเป็นคานเหล็กยาว
พังเอียงลงไปถล่มก็คือพังลงไปฝั่งถนนอ่าฝั่งที่จากจากอ่า
จากฉะเชิงเทรามุ่งหน้าเข้ากรุงเทพเนี่ยปิดการจราจรถาวร ตอนที่ผมมาถึงตอนแรกเนี่ย ครับ
ผู้บาดเจ็บก็คือเห็นผู้บาดเจ็บตรงฝั่งผมนะเห็นเจ็ดลาย
คือร้องบาดเจ็บมีขาหักท่อนบนมีบาดแผลหัวแตกทุกคนเลยนะครับ
เจ็ดคนตรงจุดเนี้ยอาสาสมัครร่วมกับตันยู
ทีมกู้ภัยร่มไซโรงพยาบาลลาดกระบังได้ร่วมกันช่วยเหลือนะครับ
ผู้บาดเจ็บตรงฝั่งผมเนี่ยเจ็ดลายและฝั่งตรงข้ามที่มีโครงสร้างขวางหน้าเนี่ย
มองไปเนี่ยเห็นผู้บาดเจ็บอีกไม่รู้กี่ลายซึ่ง
ร้องขอความช่วยเหลือและอาสาสมัครร่วมกระตันยูฝั่งนู้นก็ช่วยกันอยู่
แต่เนื่องจากการจราจรเนี่ยไม่สามารถเชื่อมต่อกันได้นะครับ
เราใช้เวลาประมาณสักยี่สิบนาทีร่วมช่วยเหลือผู้บาดเจ็บทั้งหมดออกไปได้แล้ว
ก็ประเมินสถานการณ์คร่าวก็มีพบเห็นผู้เสียชีวิตด้วยตานะครับ
คนนอนอยู่บนพื้นผิวการจราจร
ส่วนข้อมูลที่บอกว่าติดอยู่ในรถอีก
จำนวนที่บอกมาเนี่ยผมไม่รายงานเพราะว่าผมเห็นแค่หนึ่งคน
ส่วนรถยนต์ที่แบนอยู่คาซากเนี่ย

เราไม่เห็นเราจะไม่รายงานว่ามีคนอยู่หรือเปล่า

พี่อ่าพี่พี่ยอดครับเท่ากับว่าณขณะนี้
ถ้าจะรายงานตัวเลขของผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย

ตัวเลขที่ออกมาว่าเป็นสองคนเนี่ยยังไม่ยืนยัน
ไม่ยืนยันครับเพราะว่าเป็นข้อมูลบอกกล่าวบอกต่อกันมานะครับ
ค่ะ ส่วนคนเจ็บเนี่ยคือแน่ๆเนี่ยคือเจ็ดคนที่เหลือก็คือมีนั่นแหละแต่ ยังไม่รู้ว่า ตัวเลขเท่าไหร่ ผมฟัง มากมากมากกว่าเจ็ดคนแน่นอนเพราะว่าฝั่งผมเนี่ยเห็นด้วยสายตาคือเจ็ดคนนะครับส่วนฝั่ง ตรงข้ามเนี่ยผมไม่ทราบจำนวนแต่เสียงร้องเจี๊ยวจ้าวไปหมดเลยครับ ค่ะ ตอนนี้ยังเป็น ห่วง อ่า

เรื่องของคนที่ติดอยู่ใต้ซากของสะพานตรงนี้
ยังมีคนที่ติดอยู่และร้องขอความช่วยเหลือไหมคะ
ตอนนี้เสียงร้องขอความช่วยเหลือหมดไปจากจุดเกิดเหตุแล้วครับ
มีลักษณะเพียงโครงสร้างของอาคารที่พังลงมา
ซึ่งโครงสร้างเนี่ยเป็นโครงสร้างขนาดใหญ่ทั้งหมดนะครับ
จะต้องใช้รถอุปกรณ์ที่เป็นรถเคนขนาดใหญ่เท่านั้นนะครับ
ทำการให้ต้องให้เจ้าหน้าที่ของวิศวกรรมมาประเมินก่อน
ตรงไหนที่ยังคงเป็นอันตรายอยู่
ในภาพตอนนี้ก็จะเห็นว่าสะพานโครงเหล็กทั้งหมดเนี่ยยัง
ยังพังเอียงไปฝั่งปั๊มน้ำมันปตท.
ซึ่งขวางหน้าปั๊มไปพังอยู่หน้าปั๊มปตทเลยนะครับ

มันหยุดการซุดตัวการถล่มพังลงมาหรือยังครับ

ณตอนนี้หยุดนิ่งนะครับณตอนนี้หยุดนิ่ง
แต่จะไม่มีใครเข้าไปลื้อโครงสร้างจนกว่าเจ้าหน้าที่มาประเมินแล้วว่าปลอดภัย
จึงจะเริ่มเริ่มปฏิบัติงานครับ
ดังนั้นสิ่งที่เจ้าหน้าที่ทำได้นะตอนนี้เราทำอะไรได้บ้างคะพี่ยอด
ตอนนี้เรากันพื้นที่ประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับ
ออกห่างเพื่อความปลอดภัยแล้วก็อำนวยความสะดวก
ซึ่งตอนนี้ร่วมกับตันยูนำอุปกรณ์ส่องแสงสว่างจำนวนมากนะครับ
ทั้งหัวหัวถนนท้ายฝั่งทิศตะวันตกทิศตะวันออกโดยรอบเนี่ย

แล้วก็ในภาพตอนนี้นะครับ
ท่านผอเขตลาดกระบังมาบัญชาการอยู่ในที่เกิดเหตุ
มีเจ้าหน้าที่ของสำนักป้องกันและบรรเทาสารภัยกรุงเทพมหานคร
ส่วนทีมแพทย์ก็มีทางศูนย์เอราวันนะครับ
ได้ส่งโรงพยาบาลลาดกระบังมาร่วมกับทีมกู้ภัย
กู้ชีพของมูลนิธิร่วมกระตันอยู่
แล้วก็พี่น้องกู้ภัยร่มไซที่อยู่ในพื้นที่
ให้การช่วยเหลือเตรียมความพร้อมหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินเพิ่มขึ้นครับ
มีปัญหาและอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะในการลงพื้นที่ณเวลานี้
ตอนนี้นะครับมีอยู่สิ่งเดียวก็คือเรื่องการจราจรนะครับ
จราจรซึ่งฝั่งที่ผมบอกนะครับฝั่งจากฝั่งวัดพลมณีมุ่งหน้ามาฝั่งสนจรเข้น้อยตอนนี้
มันปิดถาวรทุกพื้นทุกทะเลนทุกทุกเลนถนนนะครับ เพราะว่าปิดด้วยเหตุการณ์โครงสร้างมันพังลงไปเอียงไปปิดถนนนะครับ
ส่วนฝั่งกลับกันฝั่งทิศเหนือที่ผมยืนรายงานอยู่ก็เป็นจากลาดกระบังมุ่งหน้าที่จะออกจากไปฉะเชิงเทราเนี่ย
ตอนนี้ยังเปิดใช้การซึ่งยังมีรถประจำทางของผู้ใช้ทางยังคงต้องผ่านซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับจะต้องมีรถเจ้าหน้าที่รถอุปกรณ์เครื่องมือหนักที่เดินทางมาเนี่ย
จะต้องไปเส้นทางตรงนี้จึงอยากฝากไทยรัฐนิวโชว์นะครับ ประชาสัมพันธ์ประชาชนที่ไม่ได้มีธุระเร่งด่วนอยากให้หลีกเลี่ยงเส้นทางนี้ไปก่อนไปใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์หรือเส้นทางรอบนอกอื่นก่อนนะครับครับ
พี่ยอดปกติ พี่ยอดปกติเส้นนี้เนี่ยตอนที่เขาก่อสร้างกันอยู่เนี่ยข้างล่างก็คือคนก็ใช้รถใช้ถนนได้ใช่ไหมฮะ อำนวยความสะดวก
ต้องครับใช้ปกติเลยครับ แล้วพอมันพังลงมาคนที่เจ็บเนี่ยส่วนมากคือคนที่เขากำลังเดินทางหรือว่าเป็นช่างหรือว่า เป็นคนงานที่ ทำงานมันเป็น ช่วงเวลาเย็น นะครับ
ซึ่งบอกว่าผมจะดูประเมินจากเหตุการณ์นะครับ ที่ผมเห็น เหตุการณ์ที่ใหญ่ขนาดนี้นะพังรุนแรงขนาดนี้แล้วมีพบเห็นผู้เสียชีวิตเพียงแค่คนเดียวเนี่ยผมว่า ยังยังถือว่าเป็นความโชคดีบนความโชคร้ายมากๆครับ ครับ
เพราะว่าตรงจุดนี้สองฝั่งถนนเนี่ยคนจะเต็มไปหมดเลยครับ
ตอนนี้พอจะทราบไหมฮะว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรฮะ
มีสามสิบตันสองชิ้นที่พังลงมาแบบแพนเค้ก

นะครับที่มีรายงานว่ามีคนอยู่แต่เรายังไม่สามารถเห็นด้วยตา
ซึ่งรถยนต์คันดังกล่าวเนี่ยเปิดไฟหน้าเอาไว้
ส่วนสองข้างทางค่ะ ครับครับ

ที่ระเนละนาดและรถยนต์คันอื่นที่อยู่ใต้เป็นลักษณะโครงเหล็กพังลงมาพังลงมาทับ
เนี่ยผมเข้าไปดูเข้าไปดูแล้วไม่มีไม่มีคนอยู่ในรถนะครับ เขาสร้างมานานหรือยังครับพี่ยอด
สะพานเส้นนี้ ผมไม่ได้ใช้เส้นนี้นานมากแล้วเพราะว่า
เพราะว่ามันรถมันติดมากนะครับรถติดมากเลย
แล้วก็เวลาฝนตกตรงหน้าตรงจุดที่พัง

ต่อยอดจากสิ่งที่พี่ยอดพูดนิดนึงค่ะ
สองข้างทางของสะพานที่ถล่มลงมาตรงนี้มัน

มีบ้านเรือนประชาชนยังไงบ้างไหมคะ มีหมู่บ้าน
หมู่บ้านสัมมกรใหญ่อยู่ข้างปั๊มปอตท.
แล้วก็เป็นลักษณะที่จะเป็นใกล้กัน

เยอะมากเลยในทุกทุกวันนะครับภาพที่ภาพที่เราเคยเห็น
เนื่องจากฝั่งฝั่งตรงข้ามปั๊มปอตท.
ก็เป็นร้านค้าเยอะแยะไปหมดเลย
มีธนาคารมีธนาคารมีฝั่งตรงข้าม
ก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามธนาคารกับอาคารพาณิชย์ที่ผมบอกก็จะเป็นปั๊มปรท.
เป็นห้างโลตัสนะครับแล้วก็หมู่บ้าน
ซึ่งอยู่เรียงกันมาจนไล่ไปถึงอาคารพาณิชย์
แล้วก็จะไปถึงสะพานสะพานเก่าที่อยู่หน้าสอนอจระเข้น้อย
โอ้โหค่ะแล้วเหตุการณ์ นี้ดูจากภาพนะครับ
มันดูกินพื้นที่เยอะมากเลยอะพี่ยอด
ใช่ครับกินพื้นที่ยาวมากนะครับซึ่งอีกตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้เลยนะครับก็
ตอนนี้ระดมคืออาสาสมัครร่วมกับตันยูเนี่ย
เอาอุปกรณ์ส่องแสงสว่างที่มีอยู่หลายจุดนะครับ
มาช่วยส่องสว่างให้เจ้าหน้าที่ได้เห็นภาพของโครงสร้าง
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เริ่มทยอยเดินทางมาในจุดเกิดเหตุแล้วนะครับ
ค่ะ ทีนี้ค่ะยังเห็นภาพตอนนี้เราตอนที่ภาพออกอากาศสดณเวลานี้นะคะ
ก็ยังเห็นมีรถอยู่จำนวนนึงเลยนะพี่ยอดที่ติด

เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูสวัสดีนะครับจะพาไปดูรถยนต์คัน ที่ผมบอกว่าลักษณะทับเป็นแพนเค้กและไฟหน้าเปิดนะครับค่ะพี่ยอดค่ะ

คุณภาคภูมิดูนะครับว่าตรงเนี้ยเราได้รับรายงานว่ามีคนติด
แต่ว่าผมไม่เห็นนะครับเพราะว่าผมขออนุญาตไม่ให้เห็นภาพนะ
ผมบอกว่าตรงถัดไปตรงฝั่งทิศใต้ตรงนู้นนะครับ
จะมีร่างผู้เสียชีวิตนอนอยู่บนพื้นผิวการจราจรเลยหนึ่งคนเท่านั้นนะครับ
ส่วนตรงนี้ซึ่งรถคันนี้เป็นลักษณะถูกทับแบบแพนเค้ก
เห็นไหมครับว่าถูกทับลักษณะแบบแพนเค้กแล้วมีไฟหน้าเปิดอยู่
ซึ่งเราได้รับรายงานหลายหลายข้อมูลบอกว่ามีคนอยู่ไม่รู้กี่คน

เพราะเท่าที่ดูตรงนี้ไม่น่าจะเป็นพื้นผิวการจราจร
น่าจะเป็นรถของคนงานที่มาซื้อของหรือมามาจอด
อยู่ใต้เสาต่อหม้อทางเห็นไหมครับ
โอ้ภาพนี้น่ากลัวมากพี่ยอด ค่ะ ใช่ครับ
อันนี้คือลักษณะถูกทับเป็นแบบลักษณะแพนเค้กนะครับ
ตรงโน้นนะครับซึ่งมีผู้บาดเจ็บในตอนแรกก็ได้รับการช่วยเหลือออกไปไปหมดแล้วนะครับ

ตรงนี้โฟร์แมนบอกว่าชิ้นนี้ชิ้นที่เห็นอยู่สองชิ้นนี้ประมาณสามสิบตัน

ก็คือสิบเจ็ดตันที่พังลงมาแบบแบบลักษณะเอียงลาดเห็นไหมครับ
ค่ะโอ้โหส่งกำลังใจให้พี่ยอดและเจ้าหน้าที่ทุกคนที่อยู่ในพื้นที่

เดี๋ยวผมผมจะทยอยส่งภาพเข้าไปในกลุ่มไลน์นะครับ
สามารถเอาไปเตือนภัยออกไปใช้ได้เลยนะครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะพี่ยอดขอบคุณนะคะ